ดูความคืบหน้าคดีน้องปอนกันหน่อยนะคะ
สำหรับผู้ต้องหาทั้งสิบหกคนได้รับการประกันตัวออกไปสิบสี่คนนะคะ

แต่มีคนหนึ่งที่ไม่ได้ประกันตัวนั่นก็คือคนที่ยอมรับสารภาพ
ว่าเป็นคนใช้ไขควงแทงศีรษะน้องปอนจนเสียชีวิตค่ะ
พนักงานสอบสวนกองปราบรามพร้อมด้วยหน่วยคอมมันโดควบคุมตัว
นายเดชาธรมูลมณีกับพวกรวม สิบหก คนนะคะ
ที่ก่อเหตุร่วมกันใช้ไขควงแทงศีรษะนายธีรพงศ์ธิตฐาน
นักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรจนเสียชีวิต
จากกองบังคับการปราบรามไปขออำนาจศาลอาญารัชดาภิเษก
ฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม
ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาบุกรุกยามวิการและซ่องโจร
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จต้องรอสอบพยานอีกสิบห้าปาก
ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะ
จากคดีมีอัตราโทษสูงกระทำการโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
แล้วก็กลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและมีกลุ่มบุคคลไปข่มขู่พยานในคดีด้วย
ญาติของผู้ต้องหาก็ทยอยยื่นคำร้องและหลักทรัพย์ เจ็ดแสน บาทเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
พิเคราะห์แล้วเห็นว่านายเดชาธรมีพฤติการร้ายแรงอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ผู้ต้องหานี้บุกรุกเข้าไปในเคหสถานใช้อาวุธทำร้ายผู้ตาย
แล้วก็ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นคนใช้อาวุธแทงผู้ตายจริง
ในชั้นนี้ก็เลยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ส่วนผู้ต้องหาอีกสิบสี่คนสารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปค่ะ
แต่มีเงื่อนไขห้ามไปข่มขู่พยานห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีนะคะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยภายหลังการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาหนึ่งคน
ซึ่งเป็นลูกนายตำรวจระดับรองผู้บังคับการ
คนนี้รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือใช้ไขควงแทงนายธีรพงศ์จนเสียชีวิตจริง
แต่ปฏิเสธในข้อกล่าวหาทั้งหมดโดยอ้างว่าทำเพื่อป้องกันตัว
บอกว่าทำจริงเป็นคนใช้ไขควงแทงจริงแต่ทำไปเพราะประกันเป็นการป้องกันตัว

เนื่องจากว่าน้องปอนเนี่ยรูปร่างใหญ่กว่าแล้วก็ต่อสู้กัน
แต่ผู้ต้องหาเซ็นรับสารภาพเรียบร้อยแต่ไม่ยินยอมทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นอกจากนี้ค่ะจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมด
พบว่าเป็นบุตรหลานข้าราชการตำรวจหลายคนเลยนะคะ
แต่ให้การเป็นประโยชน์ถึงสาเหตุจูงใจ
ว่าเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน
และให้การสอดคล้องกันกับพยานหลักฐานและภาพจากกล้องวงจรปิด

ถ้าพบว่ามีใครเกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีทันทีค่ะ
มันเขาก็รับแล้วนะวันนี้นะฮะ

แต่ก็เป็นหลักฐานที่ย้ำเข้าไป
ไม่ใช่แต่คำลับซึ่งเป็นปรปักอย่างเดียว นะฮะ
ก็จะมีพยานขึ้นมาเพิ่มเติม
ว่าที่เขารับน่ะมันมีหลักฐานเป็นพยานอื่นด้วย
มันข่มขู่อยู่แล้ววันนี้ที่เขาไปแจ้งที่ชะอำนะ
ข่มขู่อยู่แล้ว ก็คัดค้านการประกันตัว แล้วตัว
ท่านรองผอบตรก็ยอมรับนะคะว่า
คำให้การของผู้ต้องหาในวันนี้
แตกต่างจากคำให้การเดิมที่ให้การเอาไว้
ที่สถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี เนื่องจากผู้ต้องหาอ้างว่าไม่กล้าให้การ เพราะเกรงกลัวอิทธิพลท้องถิ่น แต่ต้องการมาต่อสู้คดี
ที่ศาลที่กรุงเทพมหานครแทนค่ะ